มีหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิตนะฮะ
คู่อริเนี่ยเขาอ้างว่าถูกทำร้ายก่อน
ก็เลยต้องป้องกันตัวแต่ว่าแทงเข้าไปเนี่ย
ต้นขาตัดเส้นเลือดใหญ่นะฮะ

นี่คือภาพของผู้ที่ถูกแทงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาช่วยเหลือมานะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนวานนี้นะครับ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรกับกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจุดยะโสธร

ดในพื้นที่อำเภอเมืองยะโสธร เลือดนี่เต็มเลยนะฮะต้องขออนุญาตทำสีเป็นแบบเทาๆอย่างนี้หน่อยนะเพราะว่าเลือดเนี่ยกระจายเยอะมากนะครับ
ผู้ที่ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสอยู่ในขณะนั้นนะครับนายวัชรานามสกุลสุนทราอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
คนนี้นะฮะ นอนอยู่ที่ราวกั้นสะพานข้ามคลองเชียม ต้นขาซ้ายถูกมีดแทงเป็นแผลชะกันเลือดออกเยอะมาก
เนื่องจากมันตัดเส้นเลือดใหญ่ นี่ฮะ ก่อนที่ตำรวจ แล้วก็กู้ภัยจะมาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สุดท้ายก็เสียชีวิตเพราะเสียเลือดมาก ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยสภ.เมืองยโสธรนะครับ
ไล่สืบสวนจนรู้ว่าคือนายฉัดมงคลผลจันทร์อายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้ครับคนก่อเหตุซึ่งก็มีร่องรอยการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยึดของกลางเป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุแทงเขาเสียชีวิตได้นะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ด้วยนะฮะฮอนด้าเวฟไอสีแดงดำคันนี้นะครับ
แล้วก็มีดอีกเล่มหนึ่งนายฉัดมงคลผลจันทร์เนี่ยอายุยี่สิบสี่ปี
ไปแทงนายวัชราสุนทรายุยี่สิบเจ็ด จนเสียชีวิต
คือนายฉัดมงคลเนี่ยจากการสอบปากคำนะครับ
เขาอ้างว่าเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอทรายมูลขี่มาคนเดียว
จะไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลยะโสธร แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ทำโทรศัพท์มือถือหล่นกลางทาง ก็เลยขี่รถวนกลับมาจะเก็บ ค่ะ
ระหว่างนั้นนายวัชราผู้ตายกับเพื่อนอีกคนนึงขี่จักรยานยนต์สวนมา
แล้ววนรถกลับมาหาเรื่องมาทำร้ายเขา ใช้ไม้กับของแข็งฟาดเขาที่หน้าหนึ่งครั้ง
จนเขาบาดเจ็บนี่เขาก็อ้างว่าอย่างนี้เพราะว่าเขามีร่องรอยบาดเจ็บอยู่ที่ใบหน้า
ด้วยความโมโหตอนนั้นเขาก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาเนี่ย
แทงสวนใส่นายวัชราแทงเข้าต้นขาซ้าย
แล้วก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากร้านอาหารแถวนั้นอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ๑๕๐เมตร
ส่วนเพื่อนของนายวัชราที่มาด้วยกันเนี่ยก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนายวัชรานะครับ
แต่ว่ามีดเนี่ยมันโดนเส้นเลือดใหญ่นะฮะทำให้นายวัชราเนี่ยเสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่ฮะตำรวจสพเมืองยะโสธรนะครับวันนี้คุมตัวนายฉัตรมงคลคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้ทำแผลที่โรงพยาบาลเรียบร้อย เขาก็บอกว่านี่ไงฮะ
ที่ใบหน้าผมเนี่ยถูกผู้ตายเนี่ยใช้ไม้ตีเข้ามาก่อน
เขายืนยันว่าช่วงเกิดเหตุเขาไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อนเลย
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรเลยยังสงสัยว่าอยู่ดีดีเนี่ย
ขี่รถมาแล้วมาทำร้ายเขาทำไมนะครับ
มีดที่ใช้แทงเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาก็พกติดตัวไว้
แล้วก็ถูกทำร้ายก่อนก็เลยแทงสวนไปเพื่อป้องกันตัว
คนตายไม่ได้สวมหมวกกันน็อกรู้จักกันมา ก่อนไหม ไม่เคย รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เราเคยมีเรื่องโกรธเคืองหรือบาดหมางใจใครมาก่อนไหม นะ เราเรา ทำไมขับรถมากลางคืนนึงต้องพกมีดพกอะไรมา ไม่รู้ ไม่ครับไม่เคย เห็นครับใช่ครับ ไม่มีครับ ไม่ เคย ผมก็พกตอนกลางคืนนะ ครับ พก เฉพาะเมื่อวานหรือพกอยู่เป็นประจำ
ก็เฉพาะเมื่อวานตอนกลางคืนเพราะว่าผมเข้ามาในเมือง
จู่ๆปุ๊บเราลงรถเขาต่อยเราเลยยังไงครับ คือ
ผมลงรถเขาก็ขี่กันเขาลงมาเขาจะฟันผมเลย
แบบว่าไม่รู้อะจะเอาไม่รู้จะทำอะไร
จะเอาชีวิตหรือจะ มาป้นหรือจะมาอะไรผมก็ไม่รู้
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ยะโสธรนะฮะไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะตรงนี้ครับ
นี่คือสะพานข้ามคลองเชียม ก็ยังมี ร่องรอยคราบเลือด
ติดอยู่ที่พื้นเป็นจำนวนมากนะฮะแต่ว่าจุดนี้เนี่ย
ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยก็เลยไม่เห็นเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
อยู่ที่ตะมนต์ในเมืองอำเภอเมืองยะโสธรนะครับ
นี่คือคุณป้าของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านางประยูนอายุห้าสิบเก้าปี
คุณจิรายุทธ์ก็ไปคุยด้วยไปสอบถามเรื่องราวต่างนะครับ
คือคุณป้าเนี่ย บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
นายวัชราหลานชายเนี่ยก็อยู่กับป้าที่บ้านนี่แหละ

หลานชายมีอาชีพก็คือตีเส้นจราจร

นี่นะฮะนายวัชราที่เสียชีวิตอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปี
ป้ายืนยันว่าตั้งใจทำมาหากิน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้
หลานชายออกจากบ้านไปตอนทุ่มนึง
บอกว่าจะไปทำธุระนอกบ้านแล้วเดี๋ยวดึกกลับ
รู้ข่าวอีกทีก็คือหลานชายถูกแทงเสียชีวิตนะฮะ

เขาเคยมีปัญหากับคนนั้นคนนี้ไม่เปิดทีละ

แต่ว่าเป็นคนที่ขยันทำงาน อืม
ป้าก็เคยเคยถามว่าวันนี้มาดึกไหม
กินข้าวไหมจะได้เปิดบ้านรอ

บางวันเขาไม่กินเขาบอกว่าปิดบ้านเลย

แต่เขาออกไปป้าได้ไปคุยกับเขาอยู่ว่า

เขาบอกว่าไม่กินปิดบ้านเขาใส่กางเกงขาสั้น

เขาบอกค่อยออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเขามา
เขาก็เปิดไฟบ้านเขาไว้ไง มาทราบข่าว ทราบข่าวสิตกใจสิไม่ได้คิดว่ามันจะไปโดนเขาแทงฆ่าตายเนอะ

ที่วัดเนี่ยที่คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ย

คือ ป้าเนี่ยบอกว่า

บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุแล้วถูกแทงเสียชีวิตเนี่ย

ขี่รถผ่านหน้าร้านขายโรงศพ

ซื้อโรงศพสีส้มให้เราหน่อยนะ

ไปเจอกับผู้ต้องหาแล้วก็มีเรื่องมีราว

ญาติญาติก็เลยซื้อโรงศพสีส้ม

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ปักใจ

ที่บอกว่าใช้มีดแทงเพื่อป้องกันตัวไม่รู้จักกันมาก่อน
อยู่ดีผมขี่จักรยานยนต์มาจะวนไปเก็บมือถือ
เจอผู้ตายมากับเพื่อนมาทำร้ายก่อน
เอาไม้มาฟาดก่อนเลยแทงเข้าไป
คือต้องตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
แล้วต้องตามตัวเพื่อนของผู้ตายมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
ว่าตกลงแล้วมันมาจากอะไรกันแน่
เบื้องต้นแจ้งข้อหาในฉัดมงคลสามข้อหานะครับ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เรื่องของการพาอาวุธมีด ไปในที่สาธารณะนะครับ
แล้วก็เรื่องของการมีสารเสพติดในร่างกาย
เพราะตรวจหาสารเสพติดแล้วพบว่าเสพยาด้วยนะฮะ ค่ะ